เรื่องราวความเชื่อกับเรื่องราวของธรรมชาติ
บางทีมันมาบวกมันมารวมตัวกันเนี่ย
มันทำให้เกิดความเชื่อที่ยิ่งใหญ่นะ
เรียกได้ว่ามันคือธรรมชาติรังสรรค์ก่อพลังความเชื่อ
และศรัทธาโยนให้ใหญ่โตอย่างนี้คุณผู้ชมพลาดไม่ได้
เรารวบรวมไว้หมดแล้วกับพลังธรรมชาติ
ที่ทำให้รู้สึกถึงความเชื่อเป็นยังไงไปดูฮะ
ความเชื่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นอยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน
เสมือนกำลังใจในการใช้ชีวิตของคนไทย
จากการเข้าวัดทำบุญแล้วการกลับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ในสิ่งที่ตัวเองเชื่อว่าเกิดมาเพื่อให้โชคนั้น
ชาวไทยพุทธก็นิยมเช่นกัน
ไปกันที่อันดับที่ห้ากับต้นหมากแตกหน่อคล้ายเสียนพญานาค
ที่ร้านกฤษดาพันไม้ตลาดรังสีนาเขตเทศบาลนครอุดรธานี
พบต้นหมากแดงประหลาดแตกหน่อข้างลำต้น
มีลักษณะคล้ายเสียญพญานาค
โดยต้นหมากนี้สูงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
บริเวณโคนต้นคดเคี้ยวคล้ายลำตัวพญานาค
ใบหยักของลำต้นม้วนคล้ายเสียนพญานาคสีเขียวสดใส
ซึ่งเจ้าของบ้านได้นำต้นหมากใส่กระถางและก็ตั้งบูชาไว้ที่หน้าร้าน
ว่ากันว่าต้นหมากต้นนี้ให้โชคลาภกับพ่อแม่ของเจ้าของร้านมาแล้ว
ห้างวดติดจ้า

พึ่งหลวงทำรังขายแผนที่ประเทศไทย
ไปกันที่วัดบ้านหัวฝ่ายตำบลกล้วยแพะอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ที่นี่ได้เกิดสิ่งน่าอัศจรรย์ขึ้น
เนื่องจากมีพึ่งหลวงมาทำรังติดกับเชิงหน้ามุกพระวิหารคล้ายแผนที่ประเทศไทยมาก
เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็ต่างพากันเดินมาดูชมกันทุกวัน
ส่วนบางกลุ่มก็มากราบขอโชคลาภตามธรรมเนียม
ต่อกันที่อันดับที่สามกับพญานาคโผล่กลางต้นโพโบราณ
ไปที่บริเวณหน้าวัดศรีเมืองมูลบ้านคาล่างตำบลป่าซางอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา
พบต้นโพอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
มีลักษณะแปลกคือมีรากไม้พันกันลักษณะคล้ายหัวพญานาค
จึงทำให้มีชาวบ้านทั้งชายและหญิงพากันไปดูรูปหัวพญานาค
ที่โผล่ออกมากลางลำต้นโพในลักษณะที่เลื้อยออกมาเป็นลำตัวยาวประมาณสองเมตร
รอบลำตัวประมาณ สามสิบ นิ้ว มีรูปร่างลำตัวคล้ายเกล็ดที่เกิดจากรากของต้นโพ
พันกันเป็นเกลียวสวยงามมาก มีหัว มีหงอน
งานนี้ชาวบ้านก็ไม่พลาดที่จะพากันไปจุดทูปพร้อมนำผ้าสามสีและพวงมาลัยมาคล้องเพื่อขอโชคลาภกัน
ไปที่อันดับที่สองกับต้นไม้แปลกคล้ายหน้าคน
ที่วัดโคกเปี้ยวตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
พบต้นเสม็ดขาวลำต้นคล้ายคนแก่บางคนดูเหมือนคนท้อง
ลำต้นมีปุ่มออกมา มองดูแล้วคล้ายกับมีคนยืนมองอยู่ ความสูงประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง
ชาวบ้านในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียง
ก็เดินทางมาจุดทูบผูกผ้าสามสี
ขอโชคลาภกันเป็นจำนวนมาก
และอันดับหนึ่งก็คือเกล็ดพญานาคถ้ำนาคา
ความงามจากปรากฏการณ์ธรณีวิทยา
หลังจากที่ภาพของถ้ำนาคา

ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา
อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาล
ได้เผยแพร่ออกไปในสื่อโซเชียลแล้วนั้น
ก็ทำให้เกิดเสียงร่ำลือถึงความงดงาม

ซึ่งที่พื้นผิวของหินดูแล้วเหมือนกับเกล็ดงู
ทำให้ถ้ำดังกล่าวดูคล้ายกับงูใหญ่
หรือพญานาคนอนขดตัวอยู่ในนั้น
ในทางธรณีวิทยาเรียกปรากฏการณ์ที่ทำให้หินเกิดสภาพแบบนี้ว่า
ซึ่งเกิดจากการแตกของผิวหน้าหิน
เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่แตกต่างกัน
ระหว่างเวลากลางวันและกลางคืนอย่างรวดเร็ว
ทำให้หินเกิดการขยายตัวและหดตัวสลับไปมา

ต่อมามีการผุพังและกัดซ้อโดยน้ำและอากาศในแนวดิ่ง
ทำให้เกิดซันแครกและเห็นเป็นลักษณะเหมือนหมอนที่วางซ้อนกันเป็นชั้น
ขนานไปกับแนวชั้นหิน
เรียกได้ว่าธรรมชาติรังสรรค์ออกมาได้อย่างงดงาม
และการแชร์เรื่องราวครั้งนี้ทำให้ปลุกความเชื่อเรื่องพญานาคกลับมาอีกครั้ง